พลิเคชันของรถตู้หลังจากนี้ไปก็จะมีแล้วนะ
ดาวน์โหลดได้ สิบ เมษายนนี้ ทั้งเรื่องของการร้องเรียน ใช่ครับ
และจองตั๋วรถตู้จะได้ไม่ต้องเข้าคิวยาว
เพราะว่ารถตู้นี้เข้าคิวยาวเหมือนกันนะคะ
เป็นความร่วมมือของกองบังคับการตำรวจจราจรนะคะ
จับมือกับภาคเอกชนพัฒนาแอปพลิเคชันควบคุมโชเฟอร์รถตู้โดยสาร
รวมทั้งจองที่นั่งรถตู้โดยสารได้ด้วยค่ะ ครับ
กองบังคับการตำรวจจราจรร่วมกับภาคเอกชน
พัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อใช้ควบคุมการขับขี่ของโชเฟอร์รถตู้โดยสารนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เป็นห่วงมากแล้วก็จะใกล้ช่วงสงกรานแล้วด้วย
แล้วเขาบอกว่าเรื่องร้องเรียนรถตู้โดยสารมันเยอะมากนะฮะ
แล้วก็จริงแล้วเขาก็ไม่รู้จะร้องเรียนโดยตรงกับใคร

ตำรวจก็ต้องโอ้โหต่อตรงไปที่บริษัทนู้นบริษัทนี้อีก
มีหลายผู้ประกอบการด้วยสำหรับรถตู้นะคะ
พลิเคชันที่จะนำมาใช้อันแรกนี้มีใช้อยู่แล้ว
แต่ว่าเอามาสารเอามาประสานการทำงานเพิ่มเติมกับแอปพลิเคชันใหม่
อย่างที่บอกไปเป็นการจองตัวแบบออนไลน์ไม่ต้องเสียเวลาไปต่อคิว
มีรถตู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้ สองพันห้าร้อย คัน
ครอบคลุมพื้นที่ สามสิบ เส้นทาง
เพื่อใช้เป็นช่องทางร้องเรียนพฤติกรรมโชเฟอร์ของรถตู้
ส่งตรงไปเลยค่ะที่ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจร
หรือบกศูนย์สอง ผู้ที่ใช้แอปก็สามารถมีข้อร้องเรียน
ร้องเรียนเข้าไปได้นะคะไม่ว่าจะเป็นขับรถเร็วเกิน
กำหนดขับรถหวาดเสียวปาดซ้ายปาดขวา
รับผู้โดยสารเกินที่นั่งนั่งเบียดกัน

คุณเคยเห็นคลิปไหมไม่ได้นั่งอย่างเดียวนะ
มีผู้โดยสารยืนด้วยแล้วยืนบนรถตู้
คนที่จะยืนรับรองว่าต้องเป็นไซส์เดียวกับดิฉันถึงจะยืนได้
ไม่ก็มีผู้ชายยืนยืนคอพับเลย

และอื่นนะคะซึ่งตำรวจจะรู้ได้ทันที
ว่าผู้โดยสารที่ร้องเรียนเป็นใคร

รวมทั้งตัวผู้ขับขี่รถตู้คันดังกล่าวเป็นใคร
ทำให้การติดตามสอบสวนเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคะ

แอปนี้จะทำให้บกศูนย์สองเห็นรถทุกคันเลยนะ
แล้วก็สามารถเรียกดูข้อมูลสำคัญต่างนี้ได้หมดเลยนะคะ
คาดว่าเริ่มดาวน์โหลดนะคะฟังให้ดีนะคะสิบเมษายนนี้
ผู้ประกอบการรถตู้ที่ยังไม่ได้ร่วมโครงการ
และรถบขศสามารถถ้าอยากจะใช้นะ ถ้าอยากจะร่วมร่วมโครงการนี้นะคะ
ไปฟังเรื่องราวต่างนะคะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะถ้าอยากจะไปอบรมโทรไปก่อนนะคะ